มีรถแท็กซี่คันหนึ่งค่ะขับฝ่าสัญญาณไฟแดงมาชนกับรถยนต์ซึ่งเขาออกจากไฟเขียวตามปกติชนกันกลางแยกเลยนะคะ
ทำให้คนขับรถที่ถูกชนบาดเจ็บสาหัสตอนนี้คือหลังจากที่ถูกชนแล้วเนี่ยนะคะคนขับรถแท็กซี่หนีหายไปเลยนะคะ
เขาก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดหน้ารถคันหนึ่งมาโพสต์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อตามหาแท็กซี่คันนี้นะคะ
จะเห็นว่ารถคันนี้เลี้ยวขวามาคือรถคันนี้ จะถูกชนเห็นไหมคะถูกรถแท็กซี่จากด้านซ้ายพุ่งเข้ามาชนอย่างแรงเลยค่ะกลางแยกเลยนะคะ
ทำให้คนขับรถซึ่งมีกล้องวงจรปิดเนี่ย บาดเจ็บสาหัสตอนนี้นะคะ สาหัสแค่ไหนสาหัสที่ถึงขั้น คุณหมอบอกภรรยาแล้วว่าให้ทำใจนะคะ
นี่เป็นภาพภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ ในขณะที่รถคันนี้เนี่ยนะคะ ขับขึ้นมาทางแยก ก็เป็นสัญญาณไฟเขียวเขาก็เลี้ยวขวา แต่จู่ๆค่ะ มีรถแท็กซี่สีเหลืองฝ่าสัญญาณไฟแดง ชนจากด้านซ้ายเต็มแรง
คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะ โดยระบุข้อความว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นพฤหัสบดี สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาจากคลิปจะเห็นว่าฝั่งรถพี่ชายผมเป็นไฟเขียว และไม่ได้ขับเร็ว คู่กรณีฝ่าไฟแดงมาด้วยความเร็ว ปัจจุบันยังคงหลบหนี พี่ชายผมยังไม่ฟื้น เลือดคั่งในสมอง หมอแจ้งว่าอาจจะเป็นเจ้าชายนิทรา ผมอยากให้

ญาติต้องเข้าใจว่าตายคือตายเลยส่วนที่เหลือเขาจะฟื้นหรือรักษาตัวเองอันนั้นแพทย์ยังบอกไม่ได้แล้วเขาขอทำการผ่าตัดก็ผ่าตัด เสร็จแล้วผ่าตัดออกมามันจะอยู่ได้แค่แป๊บเดียวผู้ช่วยกับหมอประจำของแฟนพี่ เขาเรียก ก็มันคือการทำใจว่า เซลล์ส่วนที่ตายค่อนข้างจะเยอะแล้วก็บอกเลยว่า ไม่สามารถที่จะฟื้นแน่นอน
บอกว่าตอนนี้เบื้องต้นอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและภาพจากกล้องหน้ารถนี่แหละของผู้บาดเจ็บ
กำชับไปยังพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีให้เร่งนำตัวคนขับรถแท็กซี่รายนี้มาสอบสวนให้ได้โดยเร็ว
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการออกหมายเรียกนะคะ
ยืนยันว่าตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนอีกไม่นานค่ะ
ตำรวจบอกจะนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอนนะคะ
เป็นภาพนิ่งนะคะหลังจากเกิดเหตุมีคนถ่ายไว้นะคะเห็นทะเบียนชัดเจนค่ะ